วัยเด็กค่ะทุกคนผ่านกันมาหมดแล้วใช่ไหมคะ

ก็เคยเด็กไม่ใช่เกิดมาแล้วโตแล้วแก่เลย

เคยล่วงเกือบหมดปากด้วย

มันก็จะโยกแล้วก็หลุดไปตามวาระโอกาสของมันถูกไหม
แต่ว่าหนูน้อยคนนี้ค่ะเขาไม่อยากไปหาหมอฟัน
แล้วคุณพ่อเนี่ยเขามีวิธียังไงที่ทำให้ฟันน้ำนมเนี่ย

นับหนึ่งสาม หนึ่ง นะปาก เอาปากหน่อย

แต่น้องปรบมือเลยคุณพ่อเก่งมากเลย

คือมันเป็นวิธีโบราณคุณผู้ชม
ใครที่โตมาพร้อมเราหรือก่อนหน้าเราเนี่ย
น่าจะรู้ดีว่าวิธีนี้ยังใช้อยู่

นับหนึ่งถึงสามนะลูกนะ

สองสามเอาไว้เอาไว้บ้วนเลือดแล้วกัน

เดี๋ยวฟันแท้ก็งอกขึ้นมาเนอะ
แต่ว่าดูแล้วก็ไม่ต้องไปทำเรียนแบบนะ

โยกนี่ก็อยากจะเอาออกแต่พอพ่อกับแม่บอกจะเอาออกให้

มันจะหลุดตอนเวลาเราเคี้ยวอะไรแข็งเดี๋ยวมันก็หลุดเอง